สถานการณ์โควิดช่วงนี้มันเริ่มขี้คายแล้วเนาะ
ดาราหลายคนตอนนี้ศิลปินหลายคนตอนนี้
กลับมามีงานอย่างพี่รุ่งสุริยาเมื่อกี้
งานกลับเข้ามาเงินกลับเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ
แต่อย่างพี่จักรบุ๋มเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

คืองานหดเงินหายนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่จักรบุ๋มเองก็เคยมีข่าวดามงดราม่ากันไปแล้ว
แล้วยิ่งมาเจอกับสถานการณ์โควิดไปอีก
แทบไม่ได้เห็นหน้ากันเลยทีเดียวนะ
แต่ล่าสุดทีมข่าวสุดแซ่บของเรา

ได้เจอกับพี่จักรบุ๋มค่ะ
ก็เลยถามว่าเออตอนนี้พี่จ๋าทำอะไรอยู่
พี่จักรบุ๋มบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ผันตัวเองไปเป็นวิทยากรสอนเรื่องบาร์เทนเดอร์คุณผู้ชม

คุณจักรบุ๋มบอกว่าโอ้โหนี่คือเรื่องใหม่ในชีวิตเลยนะ
เป็นความสามารถใหม่ที่เพิ่งจะค้นพบเหมือนกัน
หลังจากที่ใช้เวลาว่างในช่วงพักโควิดนี่แหละ
ไปศึกษาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ

รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยนี่แหละคือทางที่ใช่
ฝึกฝนตั้งใจจนในที่สุดได้เป็นวิทยากรค่ะ

เรียกครูบุ๋มครูบุ๋มเรียกจันบุ๋มจันบุ๋ม
เออนะแต่เห็นมุ่งมั่นสนุกกับงานบาร์เทนเดอร์แล้ว
งานในวงการบันเทิงล่ะเอายังไงดีอะ
ทิ้งไหมทิ้งไหมยังทำอยู่ป่ะ จะทิ้งไหมพี่จักรบุ๋มบอกว่า
รับสิงานแสดงเนี่ยโอ้โหกรีดเลือดออกมามีแต่คำว่าเป็นนักแสดงทั้งนั้นเลย
ดาราท่านหนึ่ง ใช่ตอนนี้เนี่ยก็มีละครแล้วนะคะรายการก่อนบ่ายก็ยังทำอยู่มีติดต่อเข้ามาเรื่อย
พี่จักรบุ๋มบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหน่อยเถอะก่อนหน้านี้ดวงเนี่ยนะตกสุดขีด
ก็เลยไปหาพระอาจารย์ที่เคารพที่วัดโบดบ้านไทยจังหวัดอยุธยา ตามภาพ
ท่านก็เลยเนี่ยเอาวันเดือนปีเกิดไปผูกดวงตัวลงตัวเลขเอาไปหมดเลยนะคะ
มันฟ้องหมดเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาของพี่จักรบุ๋มเนี่ยนะ
ล้มเหลวไม่เป็นท่าทำนายอะไรออกมาเนี่ยถูกหมดเลย
ค่ะ ก็เลยจัดการเปลี่ยนดวงให้พี่จักรบุ๋มใหม่พร้อมกับสักยันถุงทองรับทรัพย์ไว้ ที่ข้อมือด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม้ นี่คือ ยันถุงทองนะคะ พี่จักรบุ๋มว่าโอ้โหหลังจากที่สักเสร็จแล้วนะ โอ เป็นถุง เลยอะ ค่ะ
ปังต่อเนื่องปังเรื่อยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปฟัง
เสียงพี่จักรบุ๋มค่ะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ล่าสุดนี่เรื่องจริง
นี่นี่นี่นี่นี่เลย คืออะไรพี่เล่าให้ฟัง
เป็นยันยันเขาเรียกยันถุงทอง
อย่างที่บอกว่าช่วงหนึ่งผมหายไปเลย

แล้วก็มีคนให้ผมแนะนำให้ผมเนี่ย

เปลี่ยนดวงเปลี่ยนกราฟชีวิตให้ผมใหม่

ชีวิตดีขึ้นมาเรื่อยเลย
เห็นผลของผมรู้สึกไม่ถึงเดือน

นี่เรื่องจริงผมไม่ได้โกหกเลย
เป็นความเชื่อจริงพี่แจ๊คเราเห็นดาราหลายคน
พอเขาเข้าสู่วงการสายมัว
บางทีบางคนเนี่ยนะเห็นผลทันตาเลย
งานเนี่ยโทรเข้ามาคอนเฟิร์มกันเลยอะ